ที่เติมเต็มความหวานกับเมนูขนมสุดจี๊ดจากเชฟแม็ก

ปิดท้ายความสนุกพูดคุยกับด็อกเตอร์นาวินต้า

ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเกิดพอดีกับเขานะ
รับรองเลยว่าเขาต้องได้เป็นผัวเราแน่นอน